นี่คุณผู้ชมกล้วยแฝดจริง

บอกว่าเนี่ยกล้วยมันเป็นพันหอมทองปลูกไว้หลังบ้าน
ที่อำเภอสวรรคโลกสุโขทัย
เห็นไหมคะถามว่ามันแปลกตรงไหน

ลำต้นหนึ่งลำต้นแปลกไหมยังไม่แปลก
แต่ลำต้นมันแยกออกไปสองยอด
ต้นเดียวสองยอดปกติแล้ว
หนึ่งต้นหนึ่งยอดใช่ไหม กล้วยอันนี้ต้นเดียวสองยอด ใช่
และทุกยอดออกปลีออกเครือดกมากดกมากแบบนี้นะคะ
เขาก็เลยบอกว่าเออนี่มันคือกล้วยแฝดนี่คือความแปลก
เพราะฉะนั้นผ้ากี่สีละสองสีสามสีสี่สีเจ็ดสีต้องมา
ทูบเทียนดอกไม้ต้องมีค่ะคุณผู้ชม
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาไหว้ขอโชคขอลาบตามความเชื่อนะคะ
และหวังว่าจะถูกรางวัลซึ่งที่ผ่านมา
ถูกรางวัลกันหลายงวดแล้วด้วย
แล้วก็เลยตั้งให้กล้วยต้นนี้ชื่อว่าแม่หอมทองแม่หอมตานีทอง
แม่หอมตานีทองนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
ไปที่สุรินทร์กันต่อเลยครับไปดูสัตว์แปลกครับ

เจ้าของบ้านบอกว่าถ้ามาแบบนี้จะมาด้วยเหตุผลอื่นไม่ได้
ต้องมาให้โชคแน่นะครับ นี่ไง สีสวยด้วยอะ
สองหางแฉกออกมาจริงด้วยนะครับ
คือที่น่าแปลกคือมันโผล่ออกมาให้เห็นในช่วงวันพระ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะนายธานินซิลประโคนนะครับ
เจ้าของบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่ห้าบ้านขวาวนะครับ
ตะบนหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
เล่าบอกว่ามักจะเห็นจิ้งจกสองหางทุกวันพระทำไมก็ไม่รู้
เล่าบอกว่าญาติญาติเนี่ยเคยได้รับโชคด้วยนะถูกรางวัลจากการ
ซื้อบ้านเลขที่มาแล้วไม่อ่านซ้ำดีกว่า
เมื่องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นน่ะนะ
เมื่อช่วงวันเสาร์ครับตอนเช้าฮะลองจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขนะครับ
ได้เลขก้านทูบมาสามตัวนะครับดูกันไป
แต่ว่าสักพักนึงนะมันแสดงสามตัวแล้ว
ปรากฏว่าไอ้เลขตัวกลางที่มันเป็นเลขเจ็ดเดิมมันหาย
ศูนย์ไง หายเท่ากับศูนย์ คุณสุประโชค skill นี้
ต้องให้เธอ โอ้โห นะฮะ เทพเจ้ายังบอกกูไม่ไม่น่าจะใช่อะ นี่แทนเลย
แล้วมันก็เหลือแค่นี้นะครับแล้วแถมเจ้าของบ้านแบบโอ้โหบอกฝันอะฝัน
พี่อะไรพี่จะตรงกันขนาดนั้น ค่ะ
ข่าวนี้ชมด้วยตานะฮะต้องดูด้วยตาของท่านเองฮะ
คำว่าโคตรก็ต้องมาด้วยข้างหลังนี้เลยข้างคุณโรสลินเนี่ย
แมวสี่หูฮะเป็นแมวสี่หูไม่ได้อยู่ประเทศไทยอยู่ที่ประเทศตุรกีครับครับ
เฮ้ย ตาเอ๋มนุษย์ เรามาจากดาวพุธแต่จักรวาลอื่นนะ
มันเป็นแมวหรือเป็นกวางอะเขาเป็นแมวชื่อว่าเจ้ามีดาส
มีดัสเป็น Russian Russian Blue เหตุการณ์นี้ตุรกีฮะเจ้ามีดัสเนี่
อายุสี่ขวบเป็นหูซ้อนหูหน้าตาน่ารักมากเหมือนกวางเลยอะ
หูซ้อนหูคือเท่ากับว่ามีหูใหญ่กับมีเจ้าหูเล็กกลายเป็นสี่หูฮะ
แล้วอย่างนี้มันคือแมวผิดปกติหรือเปล่าโดยปกติก็ต้องเรียกว่าแมวผิดปกติ
แต่คราวนี้ชีวิตของมันมันปกติมากไม่ได้ไอ้สี่หูที่ว่านี้
ไม่ได้มีส่วนรบกวนร่างกาย ไม่เป็นอุปสรรค ไม่ได้เป็นอุปสรรค
หรือจะนับถอยหลังวันตายไม่มีไอ้นี่ตายแล้วเหรอยังไม่ตาย
แกล้งตายแกล้งตายเห็นว่าดังไงอยากลองดู
นี่คือแมวสี่หูนะฮะเจ้าคาดิสนะฮะเอาเจ้ามีดัสน่ารักเหลือเกินนะครับ
แล้วก็เพิ่งเปิดอินสตราแกรมเจ้าของเนี่ยเพิ่งเปิดอินสตราแกรม
เปิดวันแรกคนมาติดตาม สามหมื่น รายฮะแต่ว่าเกิดผิดที่
เกิดผิดที่มีอีกสิบหูก็ไม่ปัง ถ้าอยากจะดังต้องมาฝังตัว ค่ะ
แถวแถวบ้านเราประเทศไทย รับรองว่างานนี้เนี่ยมีการขอเลขอย่างแน่นอนนะฮะ
ตุรกีมีขอเลขป่ะตุรกี ไม่มีขอเลขดังแค่นี้เองเนี่ย มี
เกิดผิดที่แต่มันน่ารักมากเลย นะ นะ ไม่ เป็นไรขอ ผ่านจอได้
ก็ยังได้เหรอฮะ ขอข้ามประเทศก็ยังได้ ขอผ่านจอได้ได้ค่ะ
เจ้ามีดัสแมวสี่หูครับตุรกี เลขเบิ้ลต้องมางวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะสี่ขาสี่หูไง นะสุดยอด โอ้โห เทพจริง